ต่อเนื่องค่ะเตือนภัยกันต่อเลยมิจฉาชีพในห้างนะคะ
คือมีร้านเพชรในห้างเจเจมอร์ถูกคนร้ายมาหลอกล่อตีสนิท
มาคุยขอดูเครื่องประดับทองล้อมเพชรนู่นนี่นั่นโน่นคุยจนเจ้าของร้านตายใจ
พอเขาเผลอเท่านั้นแหละค่ะยัดใส่กระเป๋าศูนย์หายไปสามชิ้น
แต่ร้านมีกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้นะคะ
เอาคลิปมาโพสต์ไว้ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน
โดยภาพในนี้จะเห็นคนร้ายเป็นผู้หญิงอายุประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
ผมสั้นรูปร่างอวบเดินถือโทรศัพท์เข้ามาที่ร้านค่ะ
แล้วก็มาขอดูเครื่องประดับแล้วก็พูดคุยกับเจ้าของร้าน
ซึ่งเป็นแม่ของนางสาวกุมารเนี่ยนะอย่างเป็นกันเอง
สักพักคนร้ายคนนี้ก็หลอกล่อให้เอาของเครื่องประดับทั้งหมดออกมากองดูซิ
แล้วก็ใช้วิธีเอาเครื่องประดับต่างมาลอง
ใส่มือขวาทีเอามือซ้ายทีเอาเปลี่ยนซิเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ลองใส่แหวนบ้างลองเหยียดแขนเหมือนหลอกล่อสายตาอยู่พักหนึ่งอะค่ะ
คนขายก็เริ่มงงนะเอาของไปไหนหมดแล้วเดี๋ยวอยู่ซ้ายหรือมือขวา
อยู่ข้อแขนหรือว่าอยู่ที่ข้อมือหรือยังไงกันแน่
แล้วเนี่ยเห็นจังหวะนี้ไหมคะ ระวงสีแดงเห็นไหม
เลยว่ายัดใส่กางเกงยัดเข้าไปในกางเกงอย่างใจเย็นนะคะ
แล้วคือแหมคนขายก็ไม่รู้ตัว ซึ่งคนร้ายได้เครื่องประดับทองล้อมเพชรไปทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกันค่ะ
ซึ่งก็เดี๋ยวจะเอาภาพนี้ไปแจ้งความกับตำรวจในวันนี้
ฝากเตือนไปร้านค้าคนอื่นด้วยนะคะต้องระมัดระวังคนไข้ขออภัยคนร้าย
ไม่ใช่แค่รายนี้แต่ว่าทุกคนที่อาจจะเข้ามาในคราบของลูกค้า
บางทีคนร้ายก็มาในคราบของคนแต่งตัวดีหน้าตาดีสะอาดสะอ้านไม่น่าจะเป็นโจรไปได้
คนเรามันดูที่ภาพลักษณ์ภายนอกไม่ได้จริง
บางทีคนแต่งตัวไม่ดีมีกันเยอะก็ถมไปนะ